คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ

ป่วนโรงพยาบาลบ้านไผ่ที่ขอนแก่นคุณ

เอาระเบิดไปปลาหน้าโรงพยาบาล
ทีนี้ตำรวจต้องตรวจสอบภาพวงจรปิดเพื่อจะจับกลุ่มครับ

เบื้องบนสั่งลงมาเบื้องบนสั่งลงมา

เขาก็เลยไปเอาคำฮิตในโซเชียลมาบอกนะฮะคุณผู้ชมดูทั้ง
วงจรปิดและเดี๋ยวจะให้ไปดูช่วงเวลาการจับ
กลุ่มนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมเห็น
ผู้ชายคนนี้ไหมฮะมาจอดมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าโรงพยาบาลบ้านไผ่ที่จังหวัดขอนแก่น
อายุสักประมาณยี่สิบกว่านะฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์สีดำมาจอดมองซ้ายแลขวา
จากนั้นล้วงมือหยิบบางสิ่งในกระเป๋าเสื้อ
ปลาเข้าไปในรั้วโรงพยาบาลก่อนจะขี่หนีอย่างรวดเร็ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณสักบ่ายสามโมงนะครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
คุณผู้ชมพบว่าสิ่งที่ชายคนดังกล่าวปลาเข้าไป

ทำให้ทรัพย์สินของโรงพยาบาลได้รับความเสียหายกระจกแตกเป็นรูโบแบบนี้นะฮะ
แล้วนี่เศษชิ้นส่วนระเบิดปิงปองนะครับ
รองภูมิกับการฝ่ายสืบสวนสอบสวน
พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนของสพบ้านไผ่เอาล่ะ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีนะครับ
ก็ทราบตัวผู้ก่อเหตุนำกำลังเข้าจับกลุ่มตัวนายดานัยอายุ ยี่สิบหก ปี

นายดานัยตอนถูกจับกลุ่มตัวควบคุมไว้พูดจาวกไปวนมาบอกมีเบื้องบน

ฟังเสียงตอนตำรวจไปควบคุมหน่อยนะฮะ
สั่งให้ไปยิง ยิง เจ้ มือมือ แม่นครับ ครับ สั่งมาติ ผู้ใดสั่งผู้ใดสั่งเครื่องไว้ทุกเค โอ้ยังสั่นติ แม่นครับอยู่ในหัวครับ แบบมันสั่งการผม แบบย้ำมือคืนผมนอนแบบนี้เอาขี้หลีดมาเอาหูผม แบบผมก็ได้นอนเมื่อคืนเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เราเขาสั่งให้
ไปเฮ็ดจังได๋ไปยิงหยัง กระจกเขาสั่งมาติ แล้วไปได้ไปโยนหยังบ่ ไปยิงกระจกครับ แม่นครับ
กำลังจะเปลี่ยนคริสตศักราชเข้าสู่ปีสองพันไง อืม ใช่ฮะ
นะฮะเขาก็คงได้ยินเนี่ยนะคำฮิตแบบนี้มานะฮะ
คุณผู้ชมฮะสอบสวนทราบว่านายดานัยเนี่ย
ก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งนะฮะก็โอ้โหวนเวียนมาปลาระเบิดปิงปองปลา
ประทัดใส่โรงพยาบาลล่าสุดมาก่อเหตุอีกก็อย่างที่เห็นในคลิปนะฮะ
ตำรวจจึงได้ขอประวัติจากทางโรงพยาบาลบ้านไผ่จนทราบว่านายดนัยเนี่ย
เป็นผู้ป่วยจิตเวทนะครับปัจจุบันได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลบ้านไผ่นั่นแหละฮะ
แต่รับประทานยาไม่ต่อเนื่องทำให้ประสาทหลอนนะครับหลังจากที่ตำรวจควบคุมตัวไว้แล้วนะฮะ
ก็ร่วมกับทางโรงพยาบาลส่งตัวนายดนัยไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลจิตเวชราชนครินทร์ขอนแก่นทันทีเลยนะครับ